ช่วงนี้หลายท่านอาจจะเริ่มท้องร้องหิวไม่รู้ทานข้าวกันหรือยังนะฮะ
มีหนึ่งเมนูมาฝากข้างผมเนี่ยรอดูอยู่

หลายคนนะเวลาถามดิฉันว่าทำไมถึงสวย

แต่เมนูนี้คือทาโกะกะปิ อะ
ไปดูหน้าตากันหน่อยเป็นแบบนี้น่ากินมาก
คือเอาไข่เจียวใช่ไหมใส่ชะอม
แล้วข้างในคุณผู้ชมมันจะมีน้ำพริกกะปิอยู่โอ้โห

กินคำเดียวกลายเป็นน้ำพริกกะปิ
แล้วใส่ปลาทูแล้วใส่อะไรนะ

ยกระดับไข่เจียวชะอมน้ำพริกกะปิธรรมดาธรรมดา

เมนูของญี่ปุ่นเขาจะเป็นทาโกยากิใช่ไหม

โอ้โห พี่เบิร์ตบอกว่าเติมข้าวไม่อั้นใช่ไหม

คือเขาประยุกต์เนอะทำอาหารไทยรูปแบบผสมผสานกับญี่ปุ่น

เริ่มจากการทำไข่ชะอมยัดไส้ปลาทูทอด
ใส่ลงไปในกระทะหลุมกลมจนไข่ทอดชะอมเป็นลูกกลม

มันอยู่ที่ตัวไข่ชะอมนี่แหละคุณผู้ชม
ที่มันจะกรอบข้างนอกแล้วมันจะชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน
กรอบนอกนุ่มในพอกัดเข้าไปก็มีเนื้อปลาแล้วก็กะปิ
แล้วก็กินคู่กินคู่กับน้ำพริกกะปิที่มันจะส่งต่อรสมือ
เขาบอกว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยสูตรเขาคือส่งต่อรส มือมาจากคุณแม่นี่ไง
นี่เอาไปจิ้มแบบนี้นะ น้ำลายสอเลยอะ
ยอมเถอะจ้าเต็มสิบไม่หักเลย
บอกรสชาติมันครบรสมากมันจะมีเปรี้ยวหวาน
แล้วมันเค็มกลมกล่อมหอมนัวกะปิ
อะครับนะฮะราคาขายกล่องหนึ่งก็ห้าสิบบาทห้าสิบบาทในกล่องนั้นน่ะ
จะมีหกลูกแล้วมีน้ำพริกให้ด้วยมีผักสดให้ด้วย
เขาให้ไปเลยหรือคุณอยากจะได้แบบว่าน้ำพริกแบบขวดแยกใส่ขาย
เอาไปกินที่บ้านก็ได้ขวดหนึ่งก็ห้าสิบบาท

พี่มดเจ้าของร้านชะอมเอม
หรือว่าคุณอัญชรีอินทรอายุสี่สิบแปดปีนี่พี่มดก็บอกว่า
เมนูนี้นะดัดแปลงมาอาหารไทยให้มันเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นให้ทานง่าย
ลูกค้าก็ตอบรับดีขายดีมาก
อุดหนุนกันเขาจะเรียกกันว่าทาโกกะปิทาโกกะปิอะไรแบบนี้
สาเหตุที่ไปเลือกขายตามตลาดนัดไม่ยอมขายแบบตามร้าน
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเขามันจะได้หลากหลาย
ถ้าอยู่กับที่ก็เจอคนกลุ่มเดิม
ออกมาข้างนอกก็เจอหลากหลายหน่อยเจอเด็กเจอชาวบ้านเจออะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ทดลองซื้อไปกินครั้งแรกติดใจกลับมาซื้อใหม่ก็กลายเป็นมีลูกค้าประจำ
ถามว่าอยู่ที่ไหนนู่นกาดก้งโค้งครับ
คณะเกษตรของมชอยู่ที่เชียงใหม่ครับ

แล้วก็มีอีกกาดหนึ่งกาดรวมโชคทุกเย็นวันจันทร์อังคาร
แล้วก็กาดฝรั่งอยู่ที่อำเภอหางดงช่วงเย็นวันพุธ
ใครไปเชียงใหม่ก็แวะไปกินก็ได้ทาโกะกะปินะครับ
หรือถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะถ้ารักเราจริงเนี่ยซื้อส่งมาก็ได้นะ อ่านะครับ
แต่ว่าปุ้ยกินเสร็จแล้วปุ้ยต้องแปลงฟันเยอะนะลูกนะ